มีอีกหนึ่งกำลังใจนะคะจากศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์
คุณปูก็เอาบทเพลงสัตว์รักสัตว์แต่งไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

นะคะคือเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่แล้ว

เพราะว่าสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาจากกรณีข่าวนี้แหละค่ะ

ผมผมว่าปัญหาเรื่องส่วนตัวของของเจ้าสัวนะก็แกคงเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย
สิ่งที่ภาครัฐควรทำคือ ทำยังไงอย่างเราตอนนี้มีกระแสเยอะ
เราก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ในในป่าไม้ออกมาพูด
อย่างขาดแคลนอาวุธ ขาดแคลนทุนทรัพย์ขาดแคลนอะไรก็ก็ให้เขาสิ
ส่งเสริมเขา เขามันจะได้ดีขึ้น
คนที่เขาบุกรุกหรือเข้าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็จะได้ยากขึ้น
ผมว่าแทนที่จะให้กำลังใจเขาแต่ ให้อาวุธเขาดีกว่าให้อาวุธให้ทุนเขา
ให้สวัสดิการเขาสิ่งที่เขาทำมันคุ้มเปล่า ยัง ไม่มีอะไรเลยแล้วเขาไปปกป้องป่าอะไรแบบนี้

ไม่ใช่แค่ให้กำลังใจแล้วลืมนะต้องสนับสนุนทุกด้านเลย
คุณปูพงศิษย์พูดถูกนะแล้วที่คุณปูชี้เป้าไปเนี่ยคือว่าภาครัฐนะต้องเป็นฝ่ายสนับสนุน
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหาเอกชนมามอบให้หาอะไรมาบริจาคให้มาสนับสนุนให้